ปูม้านี่มีหน้าม้าไหมคะ

หน้าม้าเนี่ยนะคะตัดไปได้

ไปค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านขนมจีนหม้อเพลงค่ะ
อยู่ที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานีค่ะ
แหมกำลังทำกันสดที่ร้านเลยเนี่ยนะคะ

คุณป้าเจ้าของร้านนะคะ
จะเอาห่อหมกนะคะ

เอาห่อหมกมาใส่ในกระดองปูค่ะ

ไอ้ตัวเครื่องแกงห่อหมกปั่นเสร็จนะครับ
แล้วก็มาวางโดยมีออนท็อป

วางข้างบนเนี่ยเป็นเนื้อปูกับไข่ปูม้า
บอกเลยนะคะว่างานนี้ปูแน่น

คุณป้าได้ไอเดียการทำเมนูนี้นะคะ
มาจากการต่อยอดเมนูเดิมที่เคยขาย
ก็คือขายขนมจีนน้ำยาปูน้ำยากั้งอยู่แล้ว

อยากจะหาไอเดียใหม่มาเสิร์ฟลูกค้า
ก็เลยนึกถึงของดีประจำถิ่นคือปูม้า

เอามาทำเป็นห่อหมกดีกว่า

เอามาเป็นเอาเป็นที่ทำห่อหมกอะ

ท้ายที่สุดนะคุณเปิดตัวไม่ถึงอาทิตย์

หน้าตาก็น่าทานนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้

ส่วนความพิเศษไม่ใช่แค่การเสิร์ฟเท่านั้น
อย่างที่บอกไปว่ารสชาติเขานี่เด็ดจริง

ผสมกับเครื่องแกงที่ตำเองนะคะ

หอมมันแล้วก็กลม
เพราะว่าเนื้อปูที่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะมีรสเค็มอยู่แล้ว

ส่วนที่ถือเขียวอยู่ข้างล่างนี้นะคะก็คือใบเล็บครุฑแล้วก็ใบมันสำปะหลัง

เอามารองไว้ตรงที่อยู่ด้านล่างของกระดองปู

ไม่เคยทานเลยนะใบ เล็บ ครุฑกับใบมันสำปะหลัง ใบ เล็บ ครุฑ
มันเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยให้กับอาหาร
อะเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปนึ่งค่ะคุณผู้ชม

เสร็จสิ้นออกมาแล้วหน้าตาจะน่ารับประทานอย่างไร
นี่เปิดฝาให้ดูแล้วค่ะคุณค่ะ
อืม ควันขมงฉงเฉง

จัดมาเลยค่ะคุณ และจะบอกนะว่าเห็นปูแน่นๆแบบนี้นะ คะ ค่ะ อืม
กระดองละยี่สิบบาทเท่านั้น มากเลย เดี๋ยวก่อนนะ
ขายไม่เอากำไรเหรอครับ ยี่สิบบาทเองเหรอ โอ้โห ยี่สิบบาทจ
จริงค่ะแล้ววันหนึ่งนะขายได้เป็นร้อยกระดองอะ
ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ
ยอดขายเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวเป็นประมาณสองสามร้อยกระดองเลยทีเดียวค่ะ

เราเอามายั่วน้ำลายคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะไปเที่ยวสุราช
อย่าลืมไปแวะร้านขนมจีนนี้ด้วยนะคะ
อุดหนุนกันได้เลยนะคะสังเกตเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะ
อยู่ที่บริเวณท่าเรือเฟอรี่ดอนศักดิ์
ที่ตรงข้ามที่จะไปสมุยอะ

ผมเวลาจะไปสมงสมุยกับคุณแม่ผมเวลาต้องนั่งเรือเฟอรี่ข้ามไปก็แถวนั้นแหละ

คุณใบตองคุณต้องเลือกคนฝากดี

ให้ดูใบเล็บครูดให้ดูวัตถุดิบก่อน

มีโอกาสก็อยากจะไปลองทานดูสักที
แต่ว่าแปลว่าที่ร้านนี้จะเป็นร้านขายขนมจีน
ต้องมีน้ำยาปูม้าด้วยคือแน่นอน

ปูม้าที่นั่นตัวใหญ่แล้วเนื้อแน่น

รับปูม้ามาจากชาวประมงโดยเฉพาะ

แล้วก็ไปซื้อที่นั่นได้เลย แปลว่าเนื้อจะหวาน